คุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงสองวันสามวันที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะเย็น
โดยเฉพาะต่างจังหวัดนะฮะมีคุณตาคนหนึ่งวัยแปดสิบสองก็นอนอยู่ที่บ้าน
ด้วยความที่เป็นโรคประจำตัวด้วยความที่อากาศเย็นด้วยสุดท้ายทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตเลยนะ
รับแจ้งเหตุมีชายนอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุในบ้านถนนศรีวราชนะฮะ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองยะโสธรก็เข้าไปตรวจสอบ
พร้อมกับแพทย์เวรของโรงพยาบาลยะโสธร
แล้วก็กู้ภัยเทศบาลเมืองยะโสธรที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านไม้โบราณยกสูงครับ
พอไปเจอเนี่ยโอ้โหไปเจอร่างของนายวิชัยมัชิมารัฐอายุแปดสิบสองปี
นอนเสียชีวิตในบริเวณประตูทางเข้าบ้านสภาพศพเนี่ยสวมเสื้อยืดสองตัว
ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลใกล้กันพบกล่องเสื้อผ้า
แล้วก็มี เสื้อคอปกหนึ่งตัวตกอยู่นะฮะทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็ร่วมกัน
ชนสูตรพลิกศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ด้วยโรคประจำตัวแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอากาศหนาวเย็นด้วยทำให้ร่างกายช็อกไปนะครับ
นายบุญทันบุญโอมครับเป็นเพื่อนบ้านที่ไปพบศพคนแรกก็บอกว่า
ผู้ตายอยู่คนเดียวมานานแล้วล่ะลูกของผู้ตายเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดกันหมดเลย
ตัวเองเนี่ยได้เห็นผู้ตายเมื่อสองวันที่ผ่านมากระทั่งเช้าเมื่อวานเนี่ย
พยายามไปเรียกผู้ตายแต่ว่าไม่มีเสียงขามรับกลับมาครับนะฮะ
ตัดสินใจปีนกำแพงบ้านแล้วก็พังประตูเข้าไปหาสุดท้ายพบกลายเป็นศพไปแล้วครับ
ปกติผู้ตายนะเป็นคนแข็งแรงครับชอบออกไปแทงสนุกกับเพื่อนฝูงทุกวันเลยนะ
แม้จะอายุแปดสิบสองแล้วก็ตามนะแต่ว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
อากาศที่ยะโสธรมันหนาวครับอุณหภูมิมันลดลงเยอะมันหนาวมาก
ทำให้ผู้ตายเนี่ยอาจจะกำลังลุกเดินไปเอาเสื้อผ้าไปสวมใส่หลายตัว
เนื่องจากว่าข้างศพยังมีเสื้อผ้าตกอยู่แล้วกล่องเสื้อผ้าก็ยังอยู่ข้าง
แต่ด้วยอากาศที่มันหนาวทำให้ผู้ตายมีการช็อกแล้วก็หมดสติไปทำให้เสียชีวิตนะครับ
เมืองต้นตำรวจก็สอบถามญาติแล้วไม่มีใครติดใจเรื่องของสาเหตุการตาย
ก็มอบศพให้ญาติกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ
อากาศหนาวแบบนี้ผู้สูงอายุต้องระวังเรื่องของสุขภาพ
บุตรหลานก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ใช่ค่ะต้องให้ความอบอุ่นเต็มที่
แล้วก็ที่สำคัญอย่าใช้แอลกอฮอล์หรือว่าเหล้าในการที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ
เพราะมันจะกลายเป็นการดึงความร้อนในตัวเราที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ออกมาใช้แล้วเมื่อหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยร่างกายเราจะเย็นมาก
ขาดความร้อนไปเลยก็ว่าได้ค่ะ